เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
และนับจากวันนั้นคนไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารก็ได้อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยด้วยความผาสุกมาตลอดรัชสมัย

ของพระเมรุมาตรกลางท้องสนามหลวง ได้ทำให้คนไทยตระหนักถึงความจริงว่า
ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว
ดวงใจไทยต่างรายล้อมรอบพระเมรุมาตร
เพื่อขอเข้าเฝ้ากราบทูลละอองธุลีพระบาทเป็นครั้งสุดท้าย
แด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
จากหยาดน้ำตาแห่งความอาลัย
สู่ความยิ่งใหญ่ของงานศิลปกรรมระดับชาติ
ทุกสรรพศาสตร์ถูกหลอมรวม
ทุกดวงใจยอมพลีถวาย

ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

นับจากวันที่ฟ้ามืดดับ
ในวันนี้ท้องสนามหลวง
กลับกลายเป็นทิพยวิมาร

แด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
สำหรับงานพระราชพิธีในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระเจ้าแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทั้งประเทศ
และบุคคลสำคัญที่ได้รับบทบาทในงานพระราชพิธีนี้
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ ตั้ง
เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตก็หมายความว่า
พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย จากคตินี้นำมาสู่การก่อสร้างพระเมรุมาตร การก่อสร้างพระเมรุมาตรในทุกๆคราวนั้น ถือว่าเป็นการทรงเสด็จสู่สวงสวรรค์ เป็นการถวายพระเกียรติ
ที่สูงสุดเป็นครั้งสุดท้ายแด่พระมหากษัตริย์ที่เสด็จสวรรคต ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนำมาสู่การออกแบบที่เราคำนึงถึงว่าจะต้องถวายพระเกียรติแด่พระองค์อย่างสูงสุดอย่างหาที่สุดไม่ได้

ผมเองเราก็ได้เตรียมตัวในการที่จะ

ในวันนั้นก็คือข้อแรกก็คือว่า
การออกแบบพระเมรุมาตรในคราวนี้

ถวายพระเกียรติอย่างสูงสุด
อย่างหาที่สุด ไม่ได้

ให้ บุคลากรของเรา

และจัดสร้างพระเมรุมาตร

พระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์

จะต้องสะท้อนคติความเชื่อ

ประมาณเกือบเกือบสามสิบคน ใช่เกือบสามสิบคน

เราใช้ ข้าราชการในสังกัดของกรมศิลปากร

รับผิดชอบในการออกแบบพระที่นั่งทรงธรรม
ซึ่งครั้งนี้ก็ได้กำหนด

แล้วมีอีกศาลาหนึ่งเราเรียกว่าศาลาลูกขุนสาม
ทุกคนก็ไปออกแบบรวมไปถึงทัพเกษตรทิง รั้วราชวัตร
อาคารนอกสนามนอกมณฑลพิธีพระพายกที่หน้า
พระที่นั่งสุทไธสวรรค์พระพลายกที่หน้าวัดพระเชตุพน
คนทั้งหมดก็ร่วมๆสามสิบคนทุกคนก็มีงานที่จะต้องไปรับผิดชอบ
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือภูมิสถาปนิก ออกแบบรับผิดชอบงานภูมิทัศน์ทั้งหมด
ทั้งในมณฑลพิธีและรอบๆมณฑลพิธีรอบๆรั้วราชวัตร
เพราะฉะนั้นในคราวนี้ในการออกแบบพระเมรุมาตร
ก็ระดมสรรพกำลังทั้งหมดของกรมศิลปากรในส่วนที่เป็น
นักวิชาการทั้งสถาปนิกวิศวกร นายช่างศิลปกรรมนายช่างโยธา
แล้วก็ภูมิสถาปนิกนะครับก็ระดมกันมาหมดในการออกแบบคราวนี้
ย้อนกลับไปวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วันที่คนไทยทั้งประเทศหัวใจสลาย
เป็นวันเดียวกับที่คนบางคนต้องเริ่มทำงานพร้อมกับคราบน้ำตา
เพื่อพระมหากษัตริย์ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ก่อนหน้านี้ทางกรมศิลปากรเองได้มีการเรียกนายช่าง
ทั้งหมด สาม ท่านได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็เสนอถึงแนวคิดในการออกแบบพระเมรุมาตร
ซึ่งแต่ละท่านก็ออกแบบได้แตกต่างกันออกไป
อาจารย์ก่อเกียรติเองก็เป็นหนึ่งในนายช่างที่เข้าไปร่วมพูดคุย
แล้วก็ออกแบบพระเมรุมาตรออกมาเป็นบุษบกถึงเก้ายอด
อย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ

การออกแบบพระเมรุมาตร ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คิดอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อได้โจทย์มาคะครับ
ในวันที่สิบสามช่วงบ่ายบ่ายสามกว่าๆเมื่อเรื่องท่านสวรรคต

เราต้องร่างแบบพระเมรุมาตรแล้ว

ก็มีการพูดคุยรายละเอียดต่างๆ

คืนเดียวนะ จริงๆแล้วผมร่างห้าแบบนะครับ ค่ะ
มียอดเดียวบุษบกห้ายอด ครับผม
ยอดนี่สองแบบเก้ายอดนี่สองแบบครับ
มันมีเรื่องบังเอิญหลายๆอย่างผมก็ร่างไปถึง ตีสี่นะ
ก็ หลืบตาไปเห็นอยู่ที่บอร์ด
มันมีแบบเจดีย์ภักดีประกาศ ที่ประจวบคีรีขันธ์ ค่ะ

ระหว่างยอดถัดออกมาเป็นกากบาทแบบมุม
แล้วก็วางยอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ
คิดเหมือนก็เอาเมนรัชกาลที่ห้านำมาผสมผสาน
ก็คือผสมเข้าไปแล้วก็ยืดออกไป
เขียนไปเสร็จได้เสร็จ ไม่ไหวแล้ว ล้าแล้วมือล้าแล้ว
ผมไปนอนสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเขาตื่นมามาเจ็ดโมง ค่ะ
เสร็จผมก็เดินไปที่โต๊ะนะครับ ค่ะ
ก็ไปนั่งเขียนต่อที่ผมทิ้งไว้เนี่ย ค่ะ
ผมก็มานั่งเขียนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับแล้วก็นำมานำเสนอท่านอธิบดี
ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่ยังทุกข์ระทมกับการข้ามผ่านค่ำคืนของวันที่ สิบสาม ตุลาคม
คุณก่อเกียรติก็คิดต้นแบบพระเมรุมาตรสำเร็จออกมาถึงห้าแบบ
ต้องเรียนก่อนระหว่างที่เราเดินนั้น และเราที่เราทำนั้น
เราไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายเราก็ร้องไห้ไปด้วยกันเราก็ น้ำตาซึม
แต่ก็ออกมา ท้ายที่สุดก็ออกมาอย่างที่อาจารย์ได้ได้มีความตั้งใจอย่างเต็มคือ ใช่
ใช่ เขาคือเราก็เดินผ่านมาที่กรมคนก็ร้องไห้เราก็ ที่วัด
ผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมายังไงคะกว่าที่จะออกมาเป็นร่างสำเร็จที่นำไปทูลเกล้า
เราได้ฝึกวิธีการลักษณะอย่างนี้ ฝึกวิธีการออกแบบในเวลาที่จำกัด
ฝึกคิดในเวลาที่เราไม่ต้องใช้ไอ้อย่างอื่นมาตอบสนองเราต้องคิดออกให้ได้
ความคิดสร้างสรรค์นั้นมันอยู่กับเรา เราเป็นตัวกำหนดตัวนี้
เราจะมองเวลาอย่างนั้นไม่ได้เลยแล้วก็ท่านก็บอกชัดอยู่แล้วว่า
งานดีไม่ทันเวลาคุณค่าไม่มี
วันนั้นเราก็นำกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพก็คือท่านได้ทรงพิจารณาก็จะมีท่านทิบดีเป็นคนกล่าว
หรือเป็นคนอธิบายทั้งหมดนะครับว่าแบบที่เราไปร่างมาทำมานั้นเป็นยังไง
สอง สาม แต่ผมเรียนก่อนว่าตั้งแต่แบบเมนพระพี่นางมาแล้วหรือไม่ก็เมนเจ้าฟ้าเพชร
ท่านอาวุธเนี่ยนำผมไปกราบบังคมด้วยทุกครั้ง
แล้วผมจะนั่งอยู่ที่ใกล้พระบาทมากที่สุด

ท่านอธิบดีเป็นคนอธิบายว่าแบบพระเมรุหนึ่งยอดเป็นยังไง
ห้ายอดเป็นยังไงเก้ายอดเป็นยังไงของแต่ละคนแต่ละคน
จนมาถึง ท่านเลือก เลือกแบบพระเมรุมาตรนะครับท่านก็ตรงพิจารณาไป
แต่ท่านดึงแบบแบบขึ้นไปแบบยอดเดียวเนี่ยท่านก็ดึงออกไป
เราดึงแบบห้ายอดออกไป แต่ว่าพอดึงแบบไปปั๊บ
ผมก็รู้ตัวเองดีแล้วว่าเที่ยวนี้ แบบที่เหลืออยู่เป็นของผม
ทั้งสองแบบละท่านรับสั่งเบาๆว่าจำคุณได้โอ้โหผมน้ำตา
เป็นความปลื้มใจ ของเรา
ท่านเห็นอยู่ปัจจุบันนั้นมาจากการพิจารณาและก็การคัดของพระองค์นะครับผม
นั่นคือที่มาของรูปแบบว่าพระเมรุมาตรของรัชกาลที่เก้านั้นคือทรงบุ
ปกเก้ายอด แต่เก้ายอดยอด ค่ะ

เป็นลักษณะเจ็ดชั้นเชิงกรอน
สุดท้ายก็มีการออกแบบจนกระทั่งลงถึงรายละเอียด
เรามองถึงสนามหลวงในความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ย ผมก็เอาพื้นที่เป็นอุตวัตนะ
ทางเดินโดยวนโดยรอบเมนนะครับยี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้าเมตร
แล้วก็ไปนั่งตรงธรรมเนี่ย สามสิบเมตร
ประมาณนั้นในแนวกว้างนะไม่ใช่แนวยาว

ว่าเอามาออกแบบเสร็จก็จะรู้รู้ทันทีว่า
พระเมรุมาตรที่จะสร้างได้ที่ท้องสนามหลวงนั้น
ที่ใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เมตรคูณ
อันนี้ใหญ่ที่สุด

ในพื้นที่ตรงนี้และความสูงอยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตร
วิธีคิดต่างๆเราต้องคิดวิธีที่ทำให้ สมพระเกียรติที่สุด

นั่นคือการใช้ของสนามหลวงที่สองต่อสามไปฮะ

และอีกเรื่องหนึ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไป
นั่นคือความเชิงกรอนของบุษบก
ที่บุษบกแล้วส่วนมากโดยทั่วไป

บุษบกของวัดพระแก้วหรือบุษบกในสมัยต่างๆนะครับ
ไม่เคยมีมาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราออกแบบเนี่ย
เทียบเคียงลักษณะที่ว่า ดุสิตมหาปราสาท

บุษบกเป็นยอดปราสาทเจ็ดชั้นเต็มก่อน

ถ้าเรามองในเชิงที่ว่าถ้าเราออกแบบเก้ายอด
แล้วเก้ายอดนั้นมันซ้ำตั้งห้าชั้นหมดเลย

เราเพิ่มความโดดเด่นในเชิงความงามในเชิงสถาปัตย์
พระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
องค์กลางเป็นบุษบกประธาน
ประดิษฐานพระจิตกาธาน
รายรอบด้วยบุษบกขนาดย่อม
บุษบกถัดลงมาทั้งสี่มุมเรียกว่าสร้าง

คือหอเปลื้องสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ในงานพระราชพิธี
ที่พิเศษไปกว่านั้นสถาปัตยกรรมของพระเมรุมาตรที่ออกแบบมานี่นะคะ
มีส่วนไหนสอดแทรกเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลงไป จุดไหนอย่างไรบ้างคะ จริงๆแล้ว สามสี่ ส่วนด้วยกันนะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ท่านสมเด็จพระเทพรับสั่งเรื่องของโครงการพระดำริ
ว่าน่าจะเขียนไว้ที่พระเมรุมาตรจะเขียนอย่างไร
ก็เราก็เลยเอามาคิดมาขบคิดว่าน่าจะเป็นบริเวณที่ฉากบังเพลิง
ก็คือแต่ในการเขียน โครงการพระราชดำรินั้นเราจะทำยังไงดี
ตอนแรกผมก็คิดเป็นภาค คิดไปคิดมาก็ไปปรึกษาพระมหาราชครู
ที่บวชพราหมณ์อะเออท่านบอกอย่างนี้ได้ไหมกบเขียด
ลองเอาเรื่องราวที่หน่วยที่พระองค์ทำนั้น
ท่านทำทุกเรื่องเลยแบ่งเป็นหมวดก็คือดินน้ำลมไฟ
ก็แบ่งเป็นหมวดตรงนี้นั่นคือความสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน
เรามองถึงเรื่องความดีของพระองค์เนี่ยพระองค์ทำให้กับมนุษย์โลก
แล้วก็อยากให้ความดีนั้นในสวงสวรรค์นั้นได้
หรือไม่ก็อย่างที่ฐานทั้งหมดที่ประกอบอยู่ในแต่ละฐาน
เราจะเป็นฐานสิงห์ลักษณะเป็นโค้ง ค่ะ
ซึ่งแสดงพระอาชีวัตรอันงดงามของพระองค์
เรื่องของประติมากรรมต่างๆที่นำมาตกแต่ง
นอกจากคุณทองแดงก็ยังมีประติมากรรมบันไดนาค
ทีมงานหรือว่าอาจารย์มีอย่างไรมาก่อน

พระเมนนั่นคือเขาพระสุเมน
เราจะต้องเอาศิลปกรรมหรือประติมากรรมนั้น
มาอธิบายเรื่องราวต่างๆในพระเมรุมาตรในครั้งนี้
การออกแบบพระเมรุเราต้องออกแบบเพื่อใคร

เมนครั้งนี้ต้องเป็นพระมหากษัตริย์คือคือรัชกาลที่
เก้า พอรัชกาลที่เก้าเนี่ยพาหนะของพระองค์นั่นก็คือครุฑ
แล้วเราก็จะนำครุฑต่างๆมาประดับตกแต่ง

เราก็เอาวางไว้บริเวณชานชาลาที่หนึ่งนะครับผม ค่ะ
อยู่ที่มุมแล้วก็หันหน้าสู่พระเมรุ

ที่พระองค์ทำเรื่องของ

ขุดสระน้ำจริงในเรื่องของงานพระเมรุ

สระน้ำที่พระองค์นั้นเราแทนค่า
เรื่องของเป็นสระอโนดาต

มาประกอบในฐานพระเมรุมาตร นะครับผม ค่ะ

มันผ่านหน้าสัตว์ทั้งสี่ช้างม้าโคสิงห์

สระอโนดาตนั้น ถ้าเป็น
ด้านที่ทิศเหนือนั้นจะ เป็นช้าง ค่ะ

ด้านทิศเหนือนั้นที่เป็นช้างนั้น

ฝั่งนู้นเป็นด้านทิศใต้ก็จะเป็นพระโค

ตะวันออกเป็นสิงห์

ตระกูล

เราก็จะชัดทันทีว่าที่ท่านเคยรับสั่งมาว่า เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งนั้นต้องรู้ทันที
หรือไม่ก็เป็นหมวดขององค์ความรู้เพื่อจะศึกษาได้ง่าย
มันจะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ต่อออกมาอีก
อาจารย์ทำงานมาต่อเนื่องโดยตลอดรู้สึกท้อไหมคะหรือว่ารู้สึกถอดใจบ้างไหมคะอาจารย์
ไม่มีคำว่าท้อเลยเพราะว่าเรามีพระองค์เป็นแนวทางอยู่แล้ว
พระองค์ทำงานให้กับเรามาตั้งเจ็ดสิบปีเราแค่หกเจ็ดเดือนนั้นเราก็จะผ่านตรงนี้ไปได้
เราเริ่มงานเราทำงานเราเดินทุกวันเราทำทุกวันเราก็ถึงเป้าหมาย
แต่ถึงเป้าหมายตรงนั้นเราจะแบ่งงานออกมาแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละคนรับผิดชอบนั้น
เพื่อจะให้สำเร็จนั้นทำอย่างไรนี่ที่สำคัญ
การที่มีโอกาสนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ผมคงไม่วิ่งออกไปจากลู่ทางนี้หรอก
ลู่ทางนี้เป็นลู่ทางที่ต้องทำให้กับพระองค์ ลู่ทางที่ เมื่อพระองค์ เลือกตรงนี้แล้ว

การทำนั้น ท่านเป็นแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ว่าความอดทน
แม้แต่ทั้งความเพียรด้วยความมุมานะต่างๆ
การปิดทองหลังพระนั่นคือสิ่งที่เรามองแล้วว่า มันต้องสำเร็จ
ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องของความสามัคคีของเพื่อนในที่ทำงานนะครับ
ในเรื่องผลักดันงานนั้นเราต้องมองและทำเข้าใจกัน
หรือไม่ก็เราต้องจดจำบุคคลที่ทำผลักดันให้งานเราสำเร็จ
แต่ว่าถ้าเราลงไปลึกในเรื่องของงานนั้น
อย่างที่เราบอกเสมอทุกคนเขียนภาพในหลวงได้

ทุกคนทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะใกล้ชิดในหลวงนิดเดียว
เขาจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ทุกคนแค่บอกว่าเดินมาที่สนามหลวงแล้วก็ช่วยเก็บกระดาษ

ต้องจดจำสิ่งนี้เพราะว่า
ผมคือผู้ออกแบบงานสถาปัตยกรรมสุดท้ายที่จะส่งพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์
มันสิ่งที่ ไม่รู้จะคำพูดจะพูดอะไรได้เลย
และนี่ก็คือความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากหัวใจ ของนายช่างศิลปกรรมแห่งรัชกาลที่เก้า
คุณก่อเกียรติทองผุด ผู้ออกแบบพระเมรุมาตรออกมาได้อย่างวิจิตรสง่างามและสมพระเกียรติ
ถือเป็นการรังสรรค์แทนหัวใจประสบกนิกรชาวไทยทุกคน
เพื่อน้อมถวายบังคมลาครั้งสุดท้ายแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรค
ลัย
คุณก่อเกียรติทองพุทธผู้ออกแบบพระเมรุมาตรออกมาได้อย่างวิจิตร
ยี่สิบหกตุ
ลาคม วันที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำของคนไทยทุกคนชั่วชีวิต
วันที่ทุกดวงใจบนผืนแผ่นดินไทย จะร้อยรวมเป็นหนึ่ง
น้อมศิรกรานกราบแทบพระบาท ร้อยศาสตร์รวมใจ
ถวายฝีมือครั้งสุดท้ายเพื่อพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย